ท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยเรื่องของการหลอนยาเสพติดกันแล้วกันนะ
หลอนยาบ้าแล้วไปมีปืนอยู่ใกล้ตัวเนี่ยถึงขั้นยิงปืนขึ้นฟ้า
คือปล่อยเอาไว้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อนนะครับ

ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าเมายาบ้าอยู่ที่บ้านบ้านอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีครับท่านผู้ชมครับ ชื่อว่านายสุเมธอายุสามสิบปี นี่สภ.บางบัวทองกับฝ่ายปกครองก็ไปจับกุมตัวนะฮะ
หลังได้รับแจ้งนะครับ คือบ้านเนี่ยอยู่แถวตำบลละหารนะฮะ
นายสุเมฆเมายาบ้าถือปืนพกจุดสามแปดสายไปสายมายิงปืนขึ้นฟ้าด้วย
นี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมเนี่ยต้องเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะครับ
คือพอได้รับแจ้งว่าหลอนยาบ้าเมายาบ้าอันนี้ตอนที่ไปถึงอืม
บ้านสองชั้น นายสุเมธเนี่ยพอเจ้าหน้าที่มาถึง
โยนยาบ้าที่เป็นถุงนะใส่ในถุงเนี่ยสองร้อยเมตรนะ
โยนทิ้งออกมาจากหน้าต่าง นี่ฮะ แต่ตัวเองยังอยู่ในบ้านนะครับ ค่ะ
แล้วรอบบ้านที่เกิดเหตุมีตระแกงเหล็กด้วยนะฮะ
ซึ่งปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้ตลอดเวลาด้วยเห็นไหม
คือกะว่าไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยเข้าไปนี่โดนไฟช็อตเลยนะครับ
สุดท้ายประหลัดอำเภอฝ่ายป้องกันของทางบางบัวทองเนี่ย
ก็คือประหลัดอนาวิน ต้องมาเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมอยู่สองชั่วโมงไม่เป็นผล
เดี๋ยวเขาเอาพ่อไปรักษา เอาพ่อไปรักษาพ่อไป
คืออันนี้ตอนจับได้แล้วนะครับแต่ต้องไปดูภาพในบ้านก่อนนะฮะ
คือนายสุเมฆเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามนี่ประหลัดบอก
ตอนไปตะคุบตัวชาร์จตัวโดนต่อยเข้าไปด้วย นี่ฮะอันนี้คือในบ้านนะครับ
ตอนพยายามเกลี้ยกล่อมสองชั่วโมงหวังให้เขาเนี่ยออกมามอบตัวดี
คือสูบยาบ้าโชว์เจ้าหน้าที่นะนั่งสูบยาบ้าโชว์เจ้าหน้าที่นะครับ
คุณผู้ชมครับ ผ่านไปอีกสองชั่วโมงไม่ยอมลงมาสักที
แล้วยังเอาปืนเนี่ยไปไว้อยู่ที่มือด้วยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็กลัวว่าเหตุจะบานปลายนะครับ
สบโอกาสก็เลยฉวยจังหวะ ตอนที่หลอกล่อ เขาลงมาข้าง ล่างได้ ผมรับปากเชื่อผมเถอะมั่นใจได้ไม่ ต้องห่ว
เข้าไปชาร์จตัวนะฮะ ไปค้นในห้องเนี่ยนายสุเมธมียาบ้าอีกสามร้อยเก้าสิบเมตร
ตอนที่ไปชาร์จแล้วประหลัดก็โดนต่อยเข้าไปด้วย คือที่โยนทิ้งลงมาเนี่ยสองร้อยเมตรในบ้านอีกสามร้อยเก้าสิบเมตร
เป็นยาบ้าห้าร้อยเก้าสิบเมตร มียาไอซ์อีก ยี่สิบห้าจุดเก้ากรัมนี่ฮะ
โอ้โห คือประหลัดอนาวินโดนต่อยเข้าไปแถวแถว แก้มแถวแถวปากเนี่ย
หมัดหนึ่งนะฮะประหลัดบอกคือตั้งใจว่าจะจับดีดี ค่ะ
เจรจาอยู่นานไม่ยอมก็ต้องชาร์จตัวกันนะครับ นี่ฮะตรงนี้ครับ
โดนต่อยปากไปไปรอบนึงครับเพราะว่าเหมือนกับเหมือนกับเราไปหลอกล่อเขาว่าให้เขาไว้ใจเราว่าว่า
จะไม่มีจะไม่มีการทำร้ายร่างกายเขาจะไม่มีการจับกลุ่มเขาจะช่วยเหลือเขาเขาก็ไว้ใจเรา
เขาก็เลยพอเขาพอเขารู้ว่าเราเราหลอกเขาเขาเลยต่อยเราไปทีหนึ่งครับ ในระหว่างคุยผู้ต้องหาเองเนี่ย
ก็คุยไปเสพยาบ้าไปนะครับแล้วก็คุยอยู่ประมาณ เกือบสองชั่วโมงได้ครับ
ผู้ต้องหาก็ยอมที่จะลงลงมาจากห้องเพื่อมาเจอข้างล่างแล้วก็ เอาปืนวางไว้บนห้องนะครับ
เสร็จแล้วก็พอลงมาข้างล่างเราก็ รวบเรามีจังหวะรวบอยู่ประมาณสองครั้งเลยครับ
แต่แต่สองครั้งเป็นสองครั้งที่ล้มเหลวหมดแล้วก็ผู้ต้องหาเองเนี่ยก็ชักปืนออกมาขู่นะครับ

ตอนคุมตัวนายสุเมฆได้เอาขึ้นหลังรถกระบะของเจ้าหน้าที่จะเอาไปโรงพัก
นี่ยังตะโกนโวยวายโวยวายอยู่เลย บอกให้ปล่อยเขานะนี่ฮะ
คือพอไปถึงโรงพักเนี่ย พอสงบสติอารมณ์ได้พอสมควรแล้วก็สอบถามสอบปากคำได้

ยาบ้าเนี่ยคือห้าร้อยเก้าสิบเม็ดเนี่ย ซื้อมาเม็ดละยี่สิบห้าบาทนะฮะ โอ้ยาบ้ามันถูกจริงๆนะ ค่ะ อืม
นี่ถูกกว่าข้าวจานหนึ่งอีกนะ นี่เม็ดละยี่สิบห้าบาทนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าเสพมานานแล้ว เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาไปเรื่องยาเสพติดด้วย
เรื่องอาวุธปืนด้วยเดี๋ยวจะขยายผลต่อนะครับ
คือซื้อมาห้าร้อยเก้าสิบเมตรอยู่ที่บ้านนี่คงไม่ได้มาเสพคนเดียวอะ
อืมสงสัยจะขายต่อด้วยเนี่ยฮะ
ค่ะ ถ้าจำนวนเยอะแบบนี้โดนแจ้งข้อหามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายแน่นอน
ไม่ใช่แค่เพื่อเสพนะคะคือดูที่จำนวนของกลางเนี่ยค่ะ